คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะหลายครั้งหลายคราเราอะอยากที่จะเป็นคนดีแหละอยากเข้าไปช่วยเหลือคน
เห็นคนกำลังเดือดร้อนเห็นคนกำลังแบบทะเลาะวิวาดกันก็หวังดีอยากจะเข้าไปช่วยห้าม
กลายเป็นว่าเราโดนลูกหลงซะเองหลายครั้งบางคนถึงขั้นกับเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะนายสมศักดิ์เขาเป็นพ่อค้าอะไหล่รถยนต์มือสอง
เห็นเพื่อนบ้านทะเลาะกันก็ไม่อยากให้เพื่อนทะเลาะกันก็เข้าไปห้าม
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนายสมศักดิ์ก่อน อืม
มารุมมาตุ้มกันแบบเนี้ยโอ้โห
เป็นสิบคนนะคะผู้หญิงที่อยู่ในบ้านก็พยายามจะเข้าไปห้าม
คือสังเกตชัดเจนเลยว่าโอ้โหทุ่มของใส่ด้วยเป็นการรุมกัน
คนที่หนีเข้าบ้านเนี่ยค่ะที่โดนรุมเนี่ยคือนายสมศักดิ์นะ

เล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อนแล้วกันนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ในหมู่บ้านพฤกษาที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เรื่องราวคือนายสมศักดิ์คนที่โดนรุมเนี่ยนะ
เขามีอาชีพเป็นพ่อค้าอะไหล่รถยนต์มือสอง
ทำงานเสร็จปุ๊บเขาก็ชวนนายเอกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเขาเนี่ย
ไปดื่มเหล้าที่บ้านก็นั่งดื่มเหล้ากันสบายใจเฉิบนะ
ปกติไม่มีอะไรดื่มเหล้าเสร็จเมาประมาณนึงนั่นแหละ ครับ
ต่างคนต่างก็แยกย้ายสมศักดิ์กลับเข้าบ้าน
นายเอกเอกอยู่บ้านข้างใช่ไหม
แทนที่เอกจะเดินกลับบ้านข้างไม่เอกไม่เข้าบ้าน
เอกเดินไปบ้านฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นบ้านของนายลิฟต์ก็เพื่อนบ้านกันนั่นแหละ ครับ
แล้วเอกไปกดกริ่งบ้านในลิฟต์แล้วตะโกนด่า
หยาบคายด่าทอหนักมาก
ลิฟต์ก็ออกมาว่าเฮ้ยยังไงอะอะไรอยู่อยู่มาโวยวายมาตะโกนด่าเขา
สมศักดิ์ก็ได้ยินเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้าไปห้ามเข้าไปปรามแบบเอ้ยใจเย็นอย่ามีเรื่องกันเลย

ลิฟต์เข้าบ้านเอกเข้าบ้านสักพักหนึ่งยี่สิบนาทีอยู่ๆตัวละครใหม่โผล่มาค่ะ
นายวิเชียนพี่ชายของนายเอกมาหาเอกที่บ้าน
บอกว่าไหนใครใครมีปัญหากับน้อง
จะมาเคลียร์ปัญหาให้เอกกับลิฟต์

สมศักดิ์ก็ยืนสังเกตการณ์อยู่หน้าบ้าน
จนกระทั่งมันดูเริ่มจะลุกลามแล้ว
สมศักดิ์ก็เลยจะเข้าไปห้ามทับว่าเอ้ยพี่ใจเย็นมีอะไรถามผมได้

หันกลับมาเลยถามสมศักดิ์นะ
มึงเก่าเหรอแล้วก็มาลุมสมศักดิ์แทนฮะ

เออแค่จะบอกว่าเฮ้ยพี่ใจเย็นมันไม่มีอะไรกัน
สุดท้ายกลายเป็นว่าวิเชียนซึ่งเป็นพี่ชายของเอกอะ
เอาเพื่อนนับสิบมารุมสมศักดิ์คนเดียว
สมศักดิ์คือโดนรุมกระทืบโดนทุ่มของเนี่ย
หนีกลับเข้าบ้านมาก็หลายครั้งก็ยังจะโดนลากออกไปรุมทำร้ายนะคะ

สุดท้ายสมศักดิ์บอกกลัวจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยเอาคลิปกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการ
แล้วก็ยืนยันว่าผมไม่รู้จักวิเชียนมาก่อน

ส่วนกรณีที่เอกไปกดกริ่งหน้าบ้านลิฟต์แล้วด่า

แต่ผมแค่ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาขึ้นก็เลยจะเข้าไปห้าม ครับ
ความคืบหน้าคดีนี้ค่ะตำรวจสภเมืองสมุทรประการ
ก็เรียกตัวทั้งนายสมศักดิ์คนเจ็บแล้วก็นายวิเชียน
และพวกคนก่อเหตุเนี่ยมาให้ปากคำที่โรงพักแล้ว
วิเชียนบอกว่าผมก็เจ็บเหมือนกันนะคุณตำรวจ
ค่ะ วิเชียรพักพวกมาสิบกว่าคน
บอกว่าในช่วงชุลมุนผมก็เจ็บเหมือนกันนะคุณตำรวจ

ตำรวจก็เอางี้งั้นก็ต่างคนต่างไป
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนละกัน

แล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เดี๋ยวนัดมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่ง

มันเป็นจังหวะไหนที่ทำไมไปทำร้ายนายสมศักดิ์
วิเชียนบอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลอะไร
แต่บอกสั้นว่าก็ตั้งใจเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้กับเอกน้องชายจริง
แล้วช่วงชุลมุนอะฝ่ายผมเองอะ
มากันสิบกว่าคนก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะ
เดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนเดี๋ยวจะแจ้งความกลับสมศักดิ์เหมือนกัน

เอาเป็นว่าเสาร์นี้ขอสอบปากคำกับตำรวจก่อนก็แล้วกัน
งงไหม อุตส่าห์ไปช่วยนะ